ลงไปที่ปัตตานีกันหน่อยนะฮะชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะนะครับ
เพราะว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่มากครับ
เลื้อยเข้าไปลอบไปกินไก่ของชาวบ้านเกือบจะหมดเลยครับ
สุดท้ายเลื้อยไปติดเชือกก็มีการแจ้งกู้ภัย
ไปจับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
กู้ภัยนำกำลังเข้าไปจับงูเหลือมขนาดใหญ่

บริเวณสถานที่ก่อสร้างบ้านพักข้าราชการป่าไม้ครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังสารกลางจังหวัดปัตตานีครับ
แต่ว่าพอไปถึงจุดที่พบงูก็ต้องตะลึงกับขนาดนะดู
มันใหญ่จริงๆนะยาวกว่าหกเมตรและลำตัวก็ใหญ่มากด้วยนะครับ ชาวบ้านและคนงานไม่กล้าจะจับ เพราะว่าถ้าเกิดใหญ่ขนาดนี้ถ้าเกิดมารัดเข้าไปนี่โอ้โห รอดยากทีเดียว อันตรายทีเดียวครับ ตัวใหญ่มาก
แม้มันจะนอนนิ่งไม่ได้เลื้อยไปไหนก็ตามไม่ได้จะต่อสู้
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก
ขณะเข้าไปจับงูตัวนี้ต้องใช้คนสักห้าหกคนได้เพราะมันหนักด้วย
เพื่อให้ยกงูน้ำหนักหลายสิบกิโลขึ้นมาได้
แล้วก็เอาไปใส่ถังพลาสติกปิดฟ้าถังได้สำเร็จก่อนจะนำไปปล่อยคืนสู่ป่านะครับ
ส่วนชาวบ้านที่อาศัยใกล้จุดที่พบงูเล่าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ที่เลี้ยงไว้ก็หายไปเกือบทุกวันนะวันละสามสี่ตัว
ตอนแรกก็แบบว่าไม่ได้เอกใจหรือมันเกิดจากอะไรหรือมีคนขโมยหรือเปล่า
ตอนแรกก็ไม่ทราบว่าหายเพราะอะไรกระทั่งสุดท้ายไปพบงูเหลือมตัวใหญ่
สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านกระทั่งวันนี้ชาวบ้านไปพบงูนะฮะก็
เลื้อยออกไปไปติดเชือกบริเวณก่อสร้างบ้านพักของป่าไม้

เพราะชาวบ้านไม่มีใครกล้าจับเพราะว่าใหญ่โตขนาดนี้
มากอะไม่น่าจับได้นะฮะ
ก็เกรงว่าจะถูกงูรัดเสียชีวิตก็ต้องแจ้งกู้ภัยมา
งูเหลือมไซส์พอกับพวกอนาคอนด้าเลยค่ะคุณ

คือถ้าไม่จับมันคงอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
มันกินไปเรื่อยนะแหล่งอาหารมันเลยอะครับ